ขยับไปดูภารกิจหมอปลานะฮะปิดจ๊อปเรียบร้อยแล้ว
สำหรับเด็กน้อยที่ชื่อน้องเพลงน้องเพลงอายุสิบสามที่ภัยสาลี
จังหวัดนครสวรรค์ที่บอกว่าน้องเจอผีขวนแขนฮะ
สรุปว่างานนี้ปิดจ๊อปไปแล้วฮะจริงแล้วภารกิจหมอปลาถือว่าเป็นงานใหญ่
ใหญ่ขนาดไหนต้องไปสองรอบอะรอบแรกไปอ้วกแตกอ้วกแตก
รอบสองไปอ้วกซ้ำอีกฮะน้องเพลงเกิดอะไรขึ้น
มีรอยขีดที่แขนรอยขีดที่แขนเนี่ยเป็นเก้าแขน
เก้าแฉกเป็นเก้า เก้ารอยนะฮะหมอปลาไปที่บ้านน้องเพลงไม่เจออะไร
แต่พอไปบ้านน้องบ้านน้าสาวเออมีอาการแปลก
บ้านน้าสาวมีอาการจะอ้วกจะอ้วกอะดังนั้นหมอปลาได้บอกว่าบ้านน้องเพลงไม่ได้มีปัญหาฮะ
น่าจะเป็นที่ดินของบ้านน้าสาวมากกว่าที่ส่งผลไปถึงบ้านคุณย่า
แล้วก็บ้านของน้องเพลงด้วยแล้วเกิดอะไรขึ้น
ดินที่ใช้ในการถมที่บ้านน้าสาวน่าจะเป็นดินป่าช้า
พอดินป่าช้ามันจะมีอะไรนะคือเหมือนเจ้าของที่เจ้าของดินอะ
ยายกะลาตากะลีเหมือนประหนึ่งว่ามาที่นี่ด้วย
มาที่บ้านน้องเพลงด้วยน้องเพลงก็เลยเกิดอาการประหลาดแบบนั้นนะครับ
ที่บอกว่าปิดจ๊อปเพราะอะไรปิดจ๊อปก็อยู่ตรงนี้
ถ่านอาถรรพ์ถ่านของบ่อบำบัดน้ำอะ
มันเป็นฐานอาถรรพ์เหมือนต้นไม้อาถรรพ์
ดังนั้นหมอปลาก็เลยจัดการให้ใหม่จัดการคืออะไร
ทำพิธีทำน้ำมนต์ให้ไล่วิญญาณให้กับน้องเพลงให้กับคุณแม่น้องเพลง
ดื่มฮะดื่มน้ำมนต์แล้วจัดการเผาถ่านอาถรรพ์
ฟังจากหมอปลาฮะ
แม่ลองยกอีกข้างหนึ่ง

ผมไม่ได้ทำอะไรแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอฟเฟคเขาว่าจะปวดร้าว

ผมเชื่อว่าไอ้สัมภเวษีที่เอามาจากดิน

ซึ่งวิญญาณเหล่านี้เขาต้องการที่
เขาน่าจะอดหยากแล้วไม่งั้นคงไม่มาเข้าฝันให้น้องอยากกินผักต้ม
แต่เนื่องด้วยว่าน้องเนี่ยน่าจะสภาวะที่จิตเนี่ยอ่อน
มันก็สามารถฝันหรือเห็น

จะทำให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยง่าย
เผาถ่านไปเผาดินเรียบร้อยแล้วนะฮะ

อดีตนายกอบตทุ่งนางามคุณวิเชียรทวีผลมาบอกว่า
แท้งนี้ที่เขามีฐานเนี่ยทำมาสิบสี่ปีแล้ว
หลอนก็คือผู้ระเหมาตายไปเป็นใบไม้ปลิว

คือทยอยตายทยอยตายไม่ทราบสาเหตุ

พอหมอปลามาบอกเออมันน่าจะเป็นไปได้นะ

แต่หลังจากหมอปลาทำพิธีเผาทิ้งถ่านอาถรรพ์
หวังว่าหลังจากนี้บ้านนี้หมู่บ้านนี้
ทุกคนในหมู่บ้านนี้จะไม่ได้มีปัญหาใดอีกต่อไปนะฮะ
ปิดจ๊อปจบภารกิจถ่านอาถรรพ์
กับรอยผีขวนเก้าขีดฮะ